ยังอยู่กันที่เรื่องของผักผลไม้สดนะคะ
พูดถึงช่องทางทางการขายพวกร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่ทำให้คนเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้น
แล้วก็ครั้งนี้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ
สามารถที่จะนำสินค้ามาวางขายได้

แล้วก็ทำให้คนรู้จักสินค้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ

ผักผลไม้สดส่งตรงจากฟาร์มของเกษตรกร
ถูกนำมาตัดแต่งให้สวยงามพอดีคำ
ก่อนนำไปบรรจุใส่แพ็คเกจจิ้งเป็นสลัด

ผู้ก่อตั้งร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย
สำหรับสินค้าชนิดแรกที่เข้ามาจำหน่าย

ชูสินค้าที่ดีต่อสุขภาพ
มีคุณค่าสะดวกในการบริโภค
อดคล้องเทรนด์สุขภาพที่เติบโต

จะสามารถขยายโอกาสการขาย
เพิ่มรายได้และธุรกิจเติบโต
ที่ให้โอกาสบริษัทเล็กอย่างเรานะครับ
ในการนำเสนอสินค้าผ่านช่องทางเซเว่น
เราก็ยึดในหลักการทำงานของพลังผัก
คือเราจะนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพ
แล้วก็บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ

มีความสบายใจ
ว่ามีสินค้าที่จัดจำหน่ายแบบต่อเนื่องไม่ขาด
สินค้าที่จำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นมี ห้า ประเภท
คือสลัดผักมะม่วงน้ำปลาหวาน
ฝรั่งจิ้มน้ำตาลปี๊บยำมะม่วง

ผ่านร้านเซเว่นอีเลฟเว่นกว่า แปดพัน สาขาทั่วประเทศ
และผู้ประกอบการได้มีการพัฒนาสินค้า
ร่วมกับเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างต่อเนื่อง

ว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้
แต่เราต้องทำยังไงที่จะเกื้อหนุนนะครับ

ธุรกิจลายเล็กกับลายกลาง
ให้เขาเติบโตไปพร้อมกับเรา

งั้นเราก็ได้ทำตามนี้มาอย่างต่อเนื่อง
และก็จะยังคงดำเนินต่อไปอีกอีกนานนะครับ
ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่
ขายกับเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งหน้าร้าน
ประมาณ สองหมื่นสามพัน รายการ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน